ถ้าเกิดว่าใครเนี่ยกำลังเดินทางกลับบ้านมาเนี่ย

ทุเรียนฝากแล้วยังไม่พอนะคะ
เพราะว่าเมื่อวานนี้เรานำเสนอถ้าคุณไปเชียงใหม่
เรามีเมนูของฝากขึ้นชื่อก็คือขี้ปลาจ่อม

วันนี้จะนำเสนอของฝากขึ้นชื่ออีกหนึ่งอย่าง

จะมีอะไรเด็ดบ้างไปดูกันค่ะ
ที่อำเภอศรีสงครามจังหวัดนครพนมเนี่ยนะ

เพาะพันธุ์ปลาน้ำโขงที่ใหญ่ที่สุดของภาคอีสานเลย
ก็เลยทำให้ชาวบ้านส่วนใหญ่มีอาชีพหาปลาและแปรรูปปลา
เป็นปลาส้มปลาร้าปลาแห้ง
ส่งขายกันมายาวนานแล้วค่ะ
ในช่วงเทศกาลสงกรานปีนี้นะคะ

เดินทางมาซื้อมาจับจ่ายกันเป็นจำนวนมากเลย

เขามีรายได้เพิ่มขึ้นเท่าตัวเลยนะ
รายขายได้วันละเป็นหมื่น
หนึ่งหมื่นถึงสองหมื่น บาทเลยทีเดียว

ใช่ค่ะเงินสะพัดกันเลยนะคะ
ร้านของฝากริมทางในอำเภอท่าอุเทนค่ะ
ก็ได้รับอานิสงฆ์จากเทศกาลสงกรานเช่นเดียวกัน
เพราะว่ามีประชาชนนักท่องเที่ยวแวะซื้อของฝากกันคึกคักมาก
โดยเฉพาะตลาดของฝากสับปะรดหวานริมทาง

ปลูกสับปะรดหวานของจังหวัด

นำผลผลิตมาขายสู่ผู้ซื้อโดยตรงเลย

ก็จะได้ราคาดีแล้วก็ผลผลิตที่ดีด้วยนะคะ
มีผลไม้แปรรูปอย่างสับปะรดแปรรูปมากมาย

ปะรดแปรรูปก็จะมีพวกสับปะรดกวน
สับปะรดแผ่นอะไรแบบนี้นะคะ
ก็กลายเป็นของฝากยอดนิยมขึ้นชื่อเลยนะคะ
ใครกำลังออกจากจังหวัดนครพนมอย่าลืมนะคะคุณผู้ชม
แวะซื้อของฝากเหล่านี้มาให้เราด้วยนะคะ

แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับถ้าจะไปแวะซื้อของข้างทางริมถนนเนี่ย
ก็ฝากเตือนเรื่องของความปลอดภัยหน่อยนะครับ
คือต้องเปิดไฟเลี้ยวแล้วก็เลี้ยวเข้าไปเนี่ยควรจะแอบให้ดี

ไหลทางอย่าไปกีดขวางทางจราจร
อันนี้หลายคนเขาก็เป็นห่วงกันมา

คือร้านค้าก็ควรจะมีที่ให้รถแอบจอดซื้อได้ด้วย

แล้วก็อย่าลืมใครที่กำลังขับรถกลับมาก็

นี่คุณขอบคุณล่วงหน้าเรียบร้อย

ไม่มีแฟนเคยส่งมาให้พวกเรา

แต่ว่าก็นานแล้วนะคะที่ยังไม่ได้

พอแล้วอย่าไปลำบากคุณผู้ชมเขา